คุณคะไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆค่ะเผื่อว่าจะเสริมดวงนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ็บกันมาเยอะเสียหายกันหลายบาทเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทำบุญอย่าหวังผลใดทั้งสิ้นค่ะ
กับมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรตินะคะได้จัดงานคอนเสิร์ตมหากุศลขึ้น
ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวด้วยนะคะในประวัติศาสตร์ที่ศิลปินร็อกระดับตำนาน
อย่างสองพี่น้องจากที่ราบสูงแน่นอนต้องคนนี้อัศนีวสันต์ค่ะ
ไม่ได้มาแบบเดียวนะมากับสามสาวดีว่าด้วย
อย่างคุณใหม่เจริญภูระเจนิเฟอร์คิมแล้วก็รัฐเก้าอมรดิตค่ะ
ทั้งหมดนี้ค่ะรวมตัวกันโชว์เสียงร้องคุณภาพบนเวที
จะจัดการแสดงนะคะในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะจากการจำหน่ายบัตรเลยค่ะ
จะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
เพื่อช่วยสมทบทุนสร้างบ้านพักพิง
โรคมะเร็งเต้านมอย่างครบวงจรด้วยค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้
โดยไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เรียกว่าได้บุญได้ความสุขแบบเต็มเลยนะคะ
ต้องรีบคว้ากระเป๋าซื้อบัตรกันให้แล้ววันนี้
เห็นรายชื่อศิลปินแต่ละท่านเนี่ยไม่ธรรมดาสักคนเลย
ควรมากควรค่าที่จะไปดูนะคะ
ได้ทำบุญด้วยนะคะแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะด้วย